สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตมาแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจะสิ้นปีแล้วนะครับปีหนึ่งผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับและรายการเราได้มอบทุนไปต่อชีวิตในปีนี้นะครับกว่าสองล้านบาท
ถ้านับตั้งแต่เริ่มทำรายการมาจนถึงวันนี้นะครับคุณผู้ชมยังไม่ถึงสองปีเต็มดีนะครับรู้ไหมฮะว่าหลายๆครอบครัวที่มาในรายการเราเนี่ยได้รับทุนไปต่อชีวิตแล้วทั้งสิ้นนะฮะกว่าเจ็ดล้านบาทครับ
แต่ทานน้ำใจของผู้ชมแฟนรายการของเราครับกลับล้นหลามไม่แพ้กันเลยเพราะบางครอบครัวเนี่ยนะครับได้ทานน้ำใจสูงสุดถึง หกเจ็ด หลักกันเลยทีเดียว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะการได้รับโอกาสนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเปิดใจสมัครเข้ามาร่วมรายการของเราและได้ร่วมเล่นเกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักและความสามัคคีจำนวนเพียงสี่ข้อเท่านั้นนะครับและผมก็มีภาพความน่ารักจากความร่วมแรงร่วมใจพิชิตโจทย์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
ไปชมเลยครับ โจทย์สำหรับข้อนี้คือ บดปลาหมึกสิบสองตัวให้ยาวตัวละยี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
สิบ สิบเอ็ดตัวครับ เหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้น
พ่อหนุ่ยจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้คือ จัดผัดไทย แปดกล่องภายในเวลา สามนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

ไอซ์จะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้

สำหรับเรื่องนี้คือ
ทำน้ำแข็งใส ให้เด็กสองคน
หนึ่งถ้วยช่วยกันกิน

หมดแล้วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเฉาก๊วยเฉาก๊วยลูกเฉาก๊วย

เร็วเร็วเร็ว เก่งมากลูกเร็ว
ช่วย
น้องปิ่นทำได้หรือไม่
ได้
ได้

ประกอบเก้าอี้จำนวนหนึ่งตัว
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ

ระวังมือนะยุ้ยนะพ่อระวังมือด้วยนะครับ

หรือ ไม่ได้ครับ
ได้

สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ผ่าไม้ไผ่ ลำละสองซีก
จำนวนหกลำ
ภายในเวลาสามนาที

เริ่มครับ

ตีละครั้ง
แย่เขาสินะคุณ
แย่เขาสินะคุณ

ย่าเวียนทำได้หรือไม่ได้ครับ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ป้องชึงอะชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องชึง
กติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ให้ลงโถแก้วจำนวนห้าลูก
และเตะตะกร่อให้ลงตะกร้าจำนวนหนึ่งลูก
ภายในเวลา สามนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปลูก

เร็ว
ครีมและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้
ปิดตาแล้วโยนลูกบอลให้ลงตะก้าจำนวนสิบลูกภายในเวลา สามนาที

โอ้

ลงแล้วลงแล้วลูกไปไปไปไป หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนหมุน

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ได้

ช่วยกันหน้าดูเลยตั้งแต่เด็กน้อยไปจนถึงพ่อเท่าแม่เท่า
และนี่แหละครับก็คือคำว่าครอบครัว
ซึ่งคำนี้เป็นคำที่รายการของเราและคุณาลัย

ทางคุณอาลัยจึงมาสนับสนุนบ้านหลังใหม่
ครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
และวันนี้นะครับผมมีประมวลภาพบ้านทั้งหกหลังที่คุณรัฐและคุณอาลัยมอบให้ทั้งหกครอบครัวไปชมพร้อมกันเลยครับ
ก่อนหน้านี้นะครับครอบครัวของย่าแก้วนะฮะต้องอยู่ในบ้านที่ผูกพังสุดโทรมตามการเวลา
ไม่มีแม้แต่ห้องน้ำอีกทั้งปู่ชอบและน้องอดทนก็ยังมีโรคประจำตัวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ทางคุณอาลัยนะครับจึงมุ่งมั่นสร้างสรรค์พื้นที่ให้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยให้ดีที่สุดสำหรับครอบครัวของย่าแก้วครับ
เรามุ่งไปที่การปรับสภาพพื้นที่ที่ครอบครัวจะใช้ร่วมกันเนี่ยให้เหมาะสมสำหรับการเติบโตของน้องอดทน เราจึงเน้นไปที่ความสะอาดพื้นที่เรียบลื่น แล้วก็ระบบระบายอากาศ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ น้องอดทนเองก็วิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะคะ ในพื้นที่ที่เราได้ปรับปรุงส่วนย่าแก้วเองก็ดูสดชื่นขึ้นนะคะ สดใสขึ้น
รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะที่วันนี้เราได้มาส่งมอบบ้านหลังนี้ให้กับครอบครัวของพี่แมวซึ่งเราก็ได้นำปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางครอบครัวนี้ได้มาวิเคราะห์แล้วก็วางแนวทางในการแก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม เรื่องของสุขอนามัยต่างๆ และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเราได้แก้ไขเรื่องความเสี่ยงของคุณยายที่จะต้อง
ขึ้นไปเปลี่ยน หรือไปซ่อมหลังคาเวลาที่ฝนตก ทางคุณอะไรรู้สึกยินดีมากนะคะ ที่ได้มีโอกาส ส่งมอบพื้นที่แห่งความสุขนี้ให้กับครอบครัวพี่แมวในวันนี้ และเราก็ยินดีมากนะคะ ที่จะได้ส่งต่อความสุขแบบนี้ให้กับครอบครัวอื่นในโอกาสต่อไป พร้อมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณอะไรที่ทำให้วันนี้มีบ้านมั่นคงและแข็งแรง
ก่อนหน้านี้นะฮะบ้านอายุกว่าสามสิบปีของครอบครัวตะบินนั้นทรุดโทรมเต็มที่พื้นบ้านฝาผนังผุพังไปตามกาลเวลารั้วรอบขอบชิดก็ไม่มีอีกทั้งห้องน้ำครับก็ยังอยู่นอกตัวบ้านแล้วก็ไม่ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับคุณผู้ชมทำให้เป็นอุปสรรคต่อย่าน้อยภรรยาที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงของตาบินด้วย
นะครับ วันนี้ บ้านหลัง
นี้เสร็จแล้วแล้วก็มอบให้เราแล้ว ดีใจมากครับขอบคุณคุณนารายณ์จริงๆครับ ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่เรามอบบ้านนะคะแล้วคุณลุงก็กอดคุณป้านะคะแล้วก็ ดูคุณลุงก็มีความสุข
แล้วก็รู้สึกว่าบ้านที่เราสร้างขึ้นเนี่ย ได้ตอบโจทย์ความเป็นบ้านอย่างแท้จริง แล้วก็ดีใจมากค่ะ
จากบ้านหลังเดิมที่มีเพียงแต่หลังคาและโครงเสา ไม่มีแม้แต่ผนังบ้านส่วนห้องน้ำก็กั้นด้วยแผ่นไวนิลไม่มิดชิดนะครับ
แต่วันนี้ครับทางคุณอะไรได้เข้ามาสร้างบ้านหลังนี้ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุข
ขอขอบคุณคุณาลัยค่ะที่สานฝันของหนูที่อยากจะมีบ้านให้กับพ่อแม่เป็นจริงในวันนี้
ในความสำเร็จที่เราได้สร้างบ้านหลังนี้ให้กับน้องฮายนะคะ และเชื่อว่า จะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับคุณอะไรในการที่เราจะสร้างพื้นที่เพื่อส่งต่อความสุขให้กับทุกๆคนต่อไปค่ะ
ฝันเดียวของป้าดอกอ้อได้กลายเป็นจริงขึ้นมาแล้วเพราะทางคุณาลัยได้สร้างบ้านให้กับครอบครัวของป้าดอกอ้อจากจังหวัดสุพรรณบุรีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังแล้วครับคุณผู้ชม
จากบ้านที่เป็นเหมือนเพลิงเล็กๆให้เพียงครอบครัวได้พักพิงหลังคาก็ไม่สามารถกันแดดกันฝนได้เลยไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำและผนังบ้านซึ่งทำให้ป้าดอกอ้อที่กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งต้องมีภาวะเสี่ยงต่ออาการติดเชื้อ
ขอบคุณที่สร้างบ้านดีๆและน่าอยู่ให้แก่ครอบครัวป้า ขอบคุณคุณาลัยจริงๆเลยค่ะ
ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านของคุณาลัยเนี่ย ได้ร่วมรู้สึกภาคภูมิใจไปพร้อมๆกับเราด้วยเพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้โครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะถ้าขาดการสนับสนุนที่ดีจากลูกค้าของเราทุกคน
ทางคุณาลัยนะคะมีความเชื่อว่าบ้านคือจุดเริ่มต้นแห่งความสุข เราจึงมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างบ้านทุกหลังให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่หลากหลายของทุกครอบครัว
และถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะส่งมอบความสุข แล้วก็พื้นที่การใช้ชีวิตที่ดีแบบนี้ให้กับคนอื่นด้วยค่ะ
หลังจากบ้านหลังเดิมนะครับที่ต้องประสบกับปัญหาพื้นบ้านเป็นปูนและพื้นผิวไม่เรียบเนี่ยนะครับทำให้ปูนนั้นกัดแล้วก็บาดผิวหนังของหลานสาวทั้งสองคนที่ป่วยเป็นโรคดักแด้จนผิวแตกรอกและเป็นแผลอีกทั้งตัวบ้านก็ไม่มิดชิดทำให้มีฝุ่นละอองเข้ามาเยอะมากเลยนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หลานทั้งสอง
มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อครับ ในวันนี้เนี่ยเมื่อเราได้มาเห็นบ้านที่เสร็จแล้วนะคะบ้านก็ได้ทำหน้าที่ของบ้านอย่างสมบูรณ์มากเลยนะคะไม่มีจุดใดที่จะสร้างความเจ็บป่วยให้กับน้องเพิ่มขึ้นแล้ว เท้าก็เหมือนกับแบบไม่ค่อยเจ็บเหมือนแต่ก่อนแล้ว วิ่งเล่นสบายอะค่ะ ขอขอบคุณคุณาลัยมาก ๆ ที่ทำให้วันนี้ได้มีบ้านสะอาดและปลอดภัย

ราวทำมาหากินให้กับเขาคือไปต่ออาชีพให้กับเขาว่างั้นในทุกบ้านนะที่คุณรัฐเนี่ยจะมีของติดไม้ติดมือไปฝากเสมอเลยและทุกครอบครัวเนี่ยนะครับก็จะได้แง่คิดดีๆในการดำรงชีวิตจากคุณรัฐด้วย ผมหวังว่าทุกครอบครัวที่ได้บ้านหลังใหม่นะครับจะมีความสุขมากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นจากความตั้ง

ที่คุณอาลัยและเกมต่อชีวิตมอบให้นะครับ ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันต่อสักครู่เดียวครับ วันนี้ยังมีอีกสี่โรงเรียนรออยู่ ในโรงเรียนของเรานะครับมันก็มีหนึ่ง วิทยุสื่อสาร
สองเครื่องคอมพิวเตอร์สามโทรทัศน์แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้
อยากมีไฟฟ้าใช้ค่ะ เพื่อจะได้ใช้และได้เรียนตอนกลางคืนสะดวกค่ะ
แต่วันนี้พวกหนูมีไฟฟ้าใช้กันแล้วค่ะ เย้